เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะมาเผยไอเดียสุดเก๋
ที่สร้างมูลค่าให้กับไอศครีมได้เป็นล้านต่อเดือน
และจะพาไปพบกับอาณาจักรขนมคางกุ้งเจ้าแรกในเมืองไทย
ที่สร้างยอดขายเป็นร้อยล้านบาทต่อปี
ของเศรษฐีป้ายแดงวัยยี่สิบปีคนนี้
ที่เริ่มต้นธุรกิจจากความเสียดาย
ดูก่อนรวยก่อนแน่นอนครับ

พบกับเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้นะครับ
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่

และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการเศรษฐี ป้าย แด เศรษฐี ป้าย แดง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเลยนะฮะ

จะพาไปดูไอเดียการทำหากิน
เรียกได้ว่าสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้กันเลย

ตั้งแต่โควิดมาจะบอกว่าทุกคนเกิดการแบบท้อแท้ผิดหวังนะ

บ่นอุ๊บเลยโอ้ช่วงนี้ขายของไม่ได้เลยนะครับมา
วันนี้เราเหมือนจะเป็นไกด์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยกลับมาสู้อีกครั้ง

ตามผมไปลงใต้ไปที่จังหวัด

ไปกันที่บ้านของคุณฤดีมากเพชรศรีหรือคุณไฟล์นะครับ
เจ้าของแบรนด์เคยอีไฟล์ทอด
เฮ้ย เขาทำกะปิทอดสมุนไพรขายครับ บอกเลยนะครับว่าอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำเลย
ครับรสชาติกะปิทอดสมุนไพรของเขานะฮะจะออกมันอืมเค็มอืม
เผ็ดร้อนด้วยพริกและหอมกลิ่นของสมุนไพรที่คลุกเคล้าเข้ากันอย่างลงตัวมาก อืม
เราใช้เป็นของทาเล่นก็ได้นะครับหรือว่าจะคลุกข้าวสวยร้อนก็ยิ่งดี
ถือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของทางภาคใต้ที่หากินเนี่ยนะครับบอกเลยว่า
ยากมากมากเลยจะบอกให้ จริงค่ะหากินยากจริงจริงค่ะเขาทำยังไงคะเนี่ย
เด็ดของกะปิทอดสมุนไพรของคุณไฟล์นะฮะเขาจะใช้กะปิหวานกะปิเคยกุ้ง อืม
กระเทียมครับพริกสดพริกป่นตะไคร้ใบมะกรูดหอมเจียวเป็นส่วนผสมในการทำครับ
โดยนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับมาชั่งน้ำหนักตามสูตรซะก่อน
แล้วนำไปปั่นให้ละเอียดอืมจากนั้นนะครับเทใส่หม้อคลุกเคล้าให้เข้ากัน
และนำไปผสมกับเครื่องเทศแล้วเอาลงผัดในกระทะอีกทีนะครับ
ซึ่งขั้นตอนนี้เขาบอกกันว่ายากที่สุดมันยากตรงที่ว่าเวลาที่เครื่องทั้งหมดอยู่ในกระทะนะครับ
จะต้องผัดอยู่ตลอดเวลาหมายความว่าห้ามหยุดครับห้ามหยุดเป็นเวลาสี่สิบถึงห้าสิบนาทีเลย
ถ้าไม่เช่นนั้นนะครับเครื่องเทศก็จะไหม้และมีรสชาติขมครับอืม
เสร็จแล้วนะครับก็พักเอาไว้ก่อนพอหายร้อนก็บรรจุถุงได้เลย อ๋อ อืม
แบบนี้นี่เอง จะบอกว่าหากินยากจริงๆอะคุณผู้ชมเพราะว่าเนยเป็นคนใต้นะ
แล้วก็ชอบกินเขาขายยังไงกันครับพี่ป้อง นี่เลยครับจัดไปเลยครับ
หนึ่งถุงน้ำหนักห้าสิบกรัมนะครับราคาสามสิบห้าบาท หรือจะเอาไปเลยสามถุงหนึ่งร้อยบาทครับ
พี่ฝ้ายเนี่ยนะครับเคยขายได้สูงสุดวันละกี่ถุงครับ ร้อยถุง อืมงั้นผมเกทับอีกนิดนึงสองร้อย อื มบอกเลยนะครับว่าน้อยไปเยอะครับ เพราะคุณฝ้ายเขาขายได้สูงสุดวันละห้าร้อยถุง คิดเป็น อ่า อะค่ะโอ้โหเยอะมากเลยค่ะ
รายได้นะครับหลักแสนต่อเดือนเพราะเขาขายทั้งหน้าร้านก็มีออนไลน์ก็มีครับ อืม ครับ เยี่ยมมากเลยค่ะ
สถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะหน้าร้านอย่างเดียวไม่พอค่ะ

จะได้ให้แรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะฮะ
คือก่อนหน้าที่คุณไฟล์จะทำกะปิทอดสมุนไพรขายเนี่ยนะครับ
เขาเปิดร้านขายส้มตำมาก่อน

หันมาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับ
ทำกะปิทอดสมุนไพรขายจนกระทั่งร่ำรวยแบบนี้เลย

พี่เหยียบเท้าผม โอ้ย
เอาเป็นว่าใครอยากริมลองความอร่อยของกะปิทอดสมุนไพร

หรือว่าโทรสั่งได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยครับ
ป้องครับพาไปดูกะปิแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่น้อยหน้าอยู่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกะปู

กะปิเนี่ยเก็ตนะแต่กระปูนี่คืออะไร
กะปูเนี่ยหรือว่าอีปู

เป็นคำที่ชาวอีสานเขาใช้เรียกปูนาครับ

เจ้าของฟาร์มปูนาแห่งนี้คือคุณพี่วัชระเดือนขึ้นครับ
พี่เขาเนี่ยแหละครับทำการปรับปรุงสถานที่รอบตัวบ้านพักของเขานะครับ
เปิดเป็นฟาร์มปูนาครับโดยสร้างเป็นบ่อปูนเพียงไม่กี่บ่อนะครับ
แล้วนำปูสายพันธุ์กำแพงเพชรมาเพาะเลี้ยงในระบบน้ำใสสร้างบรรยากาศให้มันใกล้เคียงธรรมชาติ
ก็ทำให้ปูนาที่นี่นะครับสามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งสามฤดู ทั้งปีเลย
จะร้อนจะหนาวจะฝนพัฒนาได้หมดเลยขยายพันธุ์ได้นะครับซึ่งการขยายพันธุ์ได้ทั้งสามฤดูแบบนี้มีข้อดี
ข้อดีของการขยายพันธุ์ได้ทั้งสามฤดูก็คือมีผลผลิตออกขายได้ทั้งปี
โอ้ ว้าว ข้อดีนี่เองครับสร้างรายได้ให้กับคุณพี่วัชระมากกว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
เชื่อไหมคุณผู้ชมพี่ป้องพี่เนยครับพี่วัชระเนี่ยนะแกลงทุนเริ่มแรกเพียงแค่สองหมื่นบาทเอง
โอ้โหลงทุนสองหมื่นแต่ว่าได้เดือนละห้าหมื่นเลย
ใช่ไหม โอ้มันคืนทุนเร็วมากนะครับ ยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ
พี่วัชระเนี่ยแกกลับมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมประมาณเดือนละ สองถึงสามหมื่น บาทเลยทีเดียว
แล้วรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นมานี่มาจากไหนครับ
มาจากสองช่องทางนะครับช่องทางที่หนึ่งคือการขายผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ได้จากปู
ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกมันปูนาหกสูตรราคาห้าสิบบาทต่อกระปุก น้ำปลาร้าปูนาสี่สิบบาทต่อขวด
ส่วนช่องทางการทำเงินช่องที่สองก็คือการขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนาครับขายอยู่ที่คู่ละหนึ่งร้อยบาท
แต่ช้าแต่พี่วัชระยังบอกอีกนะครับว่าถ้ามีการเสียชีวิตของปูนาเกิดขึ้นเกิดปูมันตายคากอง
แกรับเคลมทุกตัวจะเอาเป็นปูหรือว่าเป็นเงินคืนได้หมด โอ้โหนี่เจ็บใจมากมากสุดยอด

หรือว่าคุณการนั่นเองเขาบอกว่าคุณการนะคะเขาเปิดเป็นโรงงานรับจ้างผลิตสินค้าเกี่ยวกับไอศครีมให้แบรนด์อื่นๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่าต่อมานะคะเขาได้คิดต่อยอดด้วยการเปิดช็อป ครับ
ไอศครีมเล็กๆเป็นของตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้ ค่ะแต่ว่าโจทย์มีอยู่ว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจขยายตัวได้โดยที่ไม่ต้องมีพนักงานค่ะ ก็เลยตกผลึกเป็นการขายในลักษณะ อืม ครับ

ตรงตู้แช่ไอติมแบบแท่งอย่างที่เราเห็นแบบนี้เลยนะคะผมสงสัยอะครับแล้วเป็นไงมาไงถึงเป็นไอศกรีมแท่งรูปผลไม้แบบนี้แหละครับแม่นเลยค่ะคือเขาคิดแบบนี้ค่ะว่าจะทำยังไงให้สินค้าของเขาเนี่ยดึงดูดใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอ๋อซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของเขาค่ะให้ประเภทเราเปิด
แท่งเป็นผลไม้แบบนี้ค่ะก็จะมีแบบกล้วยทุเรียนมังคุดมะพร้าวมะขามสับปะรดแก้วมังกรมะม่วงแบบนี้เลย
ซึ่งทางแบรนด์ทองดีนะคะเขาศึกษาเลยว่าผลไม้ไทยชนิดไหนนะคะ
พันธุ์ดีที่ไหนอร่อยที่ไหนคือเขาไปติดต่อซื้อจากสวนโดยตรงเลยนะคะครับ
แล้วก็นำผลไม้มาผสมในไอศครีมนะคะครับแล้วรู้ไหมคะว่าผลตอบรับจากลูกค้าเนี่ยดีมาก
เดือนหนึ่งหนึ่งล้านบาทค่ะ โอ้โห ปลายปลายต้นตาล สุดยอ คืออะไรครับ
สุดยอด คุณเนี่ยสุดยอดจริงๆเลย คิดได้ยังไง ที่ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับพี่ป้องครับ
คือผมแอบได้ยินมานอกจากไอศครีมทองดีจะขายดีในประเทศไทยแล้ว
ยังส่งขายไปยังต่างประเทศอีกถูกไหมครับนี่แหละ
แล้วค่ะตอนนี้นะคะวางขายที่ประเทศเวียดนามญี่ปุ่นซิงคโปร์นะคะ

แล้วช่วงนี้โควิดสิบเก้ามีผลกระทบอะไรกับแบรนด์ของเขาไหมฮะ
มีผลกระทบเหมือนกันค่ะพี่ป้อง
ก็คือทางคุณการนะคะเขาบอกว่าเขามีการปรับตัว
รับกับสถานการณ์เช่นเดียวกันก็คือการเพิ่มไอศครีมโบราณนะคะ
ภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่าใจดี

ซึ่งรูปร่างหน้าตานะคะก็เป็นแบบในรูปเลยน่าทานมากนะคะ
ส่วนแบรนด์ทองดีที่มีอยู่เดิมนะคะก็ได้เปิดเป็นช็อปลักษณะของคาเฟ่ด้วย
โดยมีไอศครีมหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นพระเอกชูโรงนั่นเองนะคะ
แล้วก็ยังไม่หมดนะคะยังมีการทำขนมหวาน
ส่งตามร้านอาหารชื่อดังหลายร้านด้วยนะคะ
แล้วก็ยึดคอนเซ็ปต์ผลไม้เหมือนเดิมเลยนะคะ

นี่ไงวันนี้แม่เนยเนี่ยมีไอศครีมมาสไปซ์พวกเราด้วยครับ

อ้าวนี่เอาผมก่อนผมก่อนครับ
นี่เห็นชัดเป็นลูกมังเคิด

เป็นไงเป็นไงโอ้โห
สัมผัสถึงเนื้อมังคุดอ่าค่ะอุ้ย
เดี๋ยวคุณจะต้องบิดเลยไหมครับ เอายั่ว
ของผมเนี่ยแก้วมังกรอร่อยดีนะคือมันจะมีความ
เยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อเยื่อ

ก็เป็นขนมคางกุ้งมีรสดั้งเดิมต้มยำแล้วก็ผัดไทยค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่ไหนก็เอามาทั้งทีผมขอลองชิมหน่อยนะ

แล้วสีสันเนี่ยนะสุดยอดเลยนะเนี่ยแหม พี่อาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาเดินฟู้ดแฟร์ด้วยเหมือนกันเหรอครับ
ครับผมเดินไม่เดินเปล่ามาแกะกินอะไรของเขาเนี่ย อืมอร่อยอร่อย
คืออย่างนี้พี่ป้องครับตกใจกับขนมค้างกุ้งมากมาก
ไม่น่าเชื่อนะคางกุ้งน่ะเอามาทำเป็นขนมได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
กุ้งมีคางด้วยเหรอครับ ตรงไหนอะ มี มีคางสิ นี่ไง
นี่ไง อยู่นี่ไงคางคางคาง เอ้า นั่นมันคางโคน
คางกุ้งน่ะมีแล้วกินแล้วอร่อยด้วยนะครับเอ๊ะว่าแต่พี่ป้องครับครับ
พี่เดินมากับสาวที่ไหนครับเนี่ย โอ้โหก็ป้าเนยยิ้มเห็นใครเลยครับก็ต้องป้าเรานี่แหละ
แรงจริง ก็ยังสวยอยู่ น้องเนยน้องเนยหยอกเล่น
แต่วันก่อนไปเจอแถวลาดพร้าวเดินกับสาวที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวเงียบเงียบเงียบ
เงียบไปเลยดีกว่า ถามน้องดีกว่าว่ายอดขายที่นี่ดีไหมครับ
ก็เคยสูงสุดถึงร้อยล้านนะคะ ร้อย ล้าน ร้อย ล้าน
งั้นขอเจอหน้าเจ้าของด้วยครับว่าเจ้าของธุรกิจระดับร้อยล้านเนี่ยมาไหมครับเจ้าของมา
ได้ติดต่อเลย ใช่ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว
คนนี้เหรอ เดี๋ยวนะคุณ ซี อี โอ เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเหรอ ค่ะ ค่ะ
โหทำไมหน้าดูเด็กนั่นน่ะสิขอบคุณคุณคุณแพร่
ค่ะใช่ค่ะ อายุเท่าไหร่ครับ สามสิบเอ็ดละค่ะ สามสิบเอ็ด
หน่อยได้ไหมครับได้ค่ะยินดีค่ะเอาละครับและนี่คือคุณแพร่ฐานวี
พัฒนาปรัชญาพงศ์นะฮะเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับ
เรื่องราวของเธอนะฮะมีทั้งความกล้าบ้าบินบอกเลยว่าวันนี้ไฟลุกแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่ากว่าเธอจะมีวันนี้นะคะผ่านบทพิสูจน์ความเอาจริงเอาจังมาแบบเยอะมากนะคะ
เนยคิดในใจว่าถ้าเป็นเราเนี่ยจะไปต่อหรือหยุดแค่นี้ดีค่ะ
เอาละครับก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวของเธอนะครับไปติดตามเรื่องของเคล็ดลับรวมไปถึงความสำเร็จ
ป้องพี่เนยครับผมว่าเราไปรู้จักกับโอคุสโนให้ทองแท้กว่านี้กันก่อนดีกว่าครับ

นี่ก็คืออาณาจักรของขนมคางกุ้งโอคุสโน
เจ้าแรกในประเทศไทยที่เคยสร้างยอดขายมาแล้วกว่าร้อยล้านบาท
กับโรงงานขนาดใหญ่ที่ได้มาตรฐานสากล
เมื่อเจ็ดปีก่อนนะคะแพรก็เริ่มหยิบตัวคางกุ้งเนี้ย
ขึ้นมาพร้อมกับมีความสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันจะเป็นขนมได้หรือเปล่านะ
มันจะทานได้ไหมสุดท้ายนะคะไม่น่าเชื่อเลยว่าหลังจากนั้นเจ็ดปี
ขนมคางกุ้งโอคุสโนจะพาแพร่เดินทางมาได้ไกลขนาดนี้
ความรู้สึกแรกเริ่มเลยนะคะที่เริ่มทำธุรกิจขนมค้างกุ้งเนี่ยค่ะ
มีความกังวลในเรื่องของสินค้าค่อนข้างเยอะมาก
เพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าคางกุ้งมันจะขายได้หรือเปล่า
เป็นสินค้าที่ค่อนข้างแปลกใหม่มากในท้องตลาด
ปกติแล้วเราจะเห็นกุ้งที่เป็นตัวกุ้งหางกุ้ง
แต่ว่าเป็นครั้งแรกของขนมเลยที่เราใช้ตัวค้างกุ้งอะค่ะ
มาทำเป็นขนมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็มองว่ามันต้องไปได้
และยังไม่มีใครเคยทำมาก่อน
เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
ที่คัดเอาคางกุ้งมาใช้เป็นจุดขาย
แต่หนทางการทำธุรกิจมักจะมีเรื่องท้าทายเสมอ
โดยเฉพาะกับเด็กวัยยี่สิบต้นที่ด้อยประสบการณ์การทำธุรกิจ
ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะค่ะใหม่ประสบการณ์
เราก็จะเจอสิ่งสภาพแวดล้อมต่าง
อย่างเช่นมีคนดูถูกหาว่าเราเป็นเด็ก

จนทำให้เรานะคะปัจจุบันนี้ก็เลยมีเป็นโรงงาน
แต่เชื่อว่าน้อยคนนักนะครับจะรู้จักเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนนี้นะฮะ
ที่เป็นเจ้าของนะครับว่าเธอเป็นใครมาจากไหนนะฮะ

จริงจบด้านภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษ

ตอนนั้นไปทำงานด้านกราฟิกเลยเหมือนเป็นพนักงานคนหนึ่งของบริษัทเขาเลยอะค่ะ
จะได้เงินเดือนแล้วก็ได้เงินเก็บมาด้วย
ครับอ๋อได้มีประสบการณ์ไปทำงานอยู่ที่นู่นด้วยนะครับ

แล้วตอนกลับมาแล้วบอกว่าพ่อแม่ว่า

เขาก็เห็นด้วยว่าเรามีแบบมีประสบการณ์ในเรื่องของการ
กลับมาจากที่สโลเนียแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบค่ะ
ถ้ามันไม่เวิร์คหรือว่ารู้สึกว่ายังไม่ใช่
แล้วค่อยไปลองหางานอื่นทำดู
พอกลับมาก็เลยเริ่มธุรกิจแรก
วันหนึ่งเราขับรถไปเที่ยวจังหวัดราชบุรี
แล้วก็จะเห็นไล่สับปะรดค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ไปเห็นไอ้ตัวสับปะรดเนี่ยค่ะ
คือเป็นฟาร์มสับปะรดเป็นไล่สับปะรด
แล้วก็มีคุณลุงเขากำลังคัดสับปะรดขึ้นรถไปขาย

ก็เลยคิดว่าเกิดไอเดียอยากทำไอติมสับปะรด
โดยใช้ตัวลูกสับปะรดที่เราทิ้งมาคว้านแกนออก

ใช้เงินลงทุนเยอะไหมยังไงบ้าง
เงินลงทุนประมาณหมื่นนิดนะคะ
ด้วยความที่เราทำตัวสับปะรดเองแต่ว่าเราเราไปจ้างเขาทำไอศครีม
ไม่ต้องลงทุนเยอะอืมแล้วก็ไปวางในร้านอาหาร
ก็จะเป็นแหลมเจริญซีฟู้ดบ้างหรือว่าชาวูนางในอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพอทำไปเรื่อยมันมีวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
ทำไมปัญหามันเยอะจังเช่นเราเสียเงินกับการขนส่งค่อนข้างเยอะ
เพราะมันต้องใช้น้ำแข็งแห้งต้องใช้รถห้องเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลยรู้สึกว่างั้นเราไปลองหาธุรกิจอื่นที่มันขนส่งง่ายเบา
แล้วก็เก็บได้นาน อืม แล้วก็มีต้นทุนที่เราสามารถควบคุมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอคิดจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปเลยไหมคะหรือว่าขายต่อก่อน
ไม่ค่ะยังขายไปเรื่อยแล้วก็มองหาธุรกิจอื่นเข้าไปเรื่อยด้วย

แต่บอกว่าตอนนั้นก็คือหาธุรกิจอื่นด้วย
แล้วจะบอกว่าไอเดียการหาธุรกิจใหม่ใหม่เนี่ยค่ะ
คางกุ้งเนี่ยเกิดมาจากที่เราปาร์ตี้ที่บ้านจริงจริงเหรอคะ?

คุณแม่ก็ทำอาหารมีกุ้งมีกุ้งเผาอะไรอย่างนี้
แกะกินกันแล้วก็จะมีเปลือกกุ้งทิ้งบนโต๊ะเต็มไปหมด
ทีนี้เราก็ด้วยความพิเลนเราก็ไปหยิบหัวกุ้งมาแคะแงะเล่นดู
แล้วก็เห็นว่าไอ้ส่วนใต้หัวตรงนี้ค่ะมันนิ่มที่สุดของหัว
ก็เลยหันไปคุยกับน้องชายว่า ลองไปทำอะไรกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เรียกว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากนะครับสำหรับตลาดในตอนนั้น
เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยสังเกตเวลาทานกุ้งก็จะทิ้งหัวทิ้งเปลือกไป
เพราะอะไรครับถึงคิดว่านี่แหละไอ้เจ้าคางกุ้งแหละคือธุรกิจใหม่ของฉัน
คิดว่ามันมันแปลกอะค่ะสมมุติว่าครั้งแรกที่ได้ยินคำว่า
หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเอาตรงนั้นนะคะ
มาดึงเป็นการตลาดของเราแล้วพอเราทำไป
แล้วปรากฏว่ามันมีประโยชน์ค่อนข้างสูง
วันนั้นนะคะหลังจากที่เราพบว่าไอ้ส่วนนี้
ที่เรากินเหลือเนี่ยแล้วคุณแพร่เริ่มจากยังไงคะ
พอเราเห็นแล้วว่าเออส่วนนี้มันน่าจะทำได้
แล้วก็ไปลองปิ้งนึ่งอบย่างทุกวิถีทางที่
มันจะทำได้สุดท้ายมันทำไม่ได้ทอดอร่อยที่สุด หมายถึงลองมาหมดแล้ว เหมือนที่น้องเขาพูดจริงๆที่เขาบอกเมื่อกี้

นี่นับเลยนะเนี่ย สามร้อยหกสิบสาม นับไว้ด้วยค่ะ
กระทะแล้วไปสำเร็จในกระทะที่สามร้อยหกสิบ
เห็นว่าทดลองมาเยอะใช่ไหมครับน้องแพร่ครับตั้งสามร้อยหกสิบสามกระทะ
แน่นอนล่ะการทดลองแต่ละครั้งมันมีต้นทุนนะเรา
เรามีต้นทุนอะไรยังไงมามาทำการทดลองเยอะขนาดนี้ครับ
เงินเก็บจากตอนที่ไปสโลวีเนียค่ะแล้วก็ไอศครีมสับปะรดเอามาต่อยอดธุรกิจนี้
ใช้เงินลงทุนอยู่ประมาณสามหมื่นบาท
และไม่ใช่แค่นั้นนะครับจะบอกว่าหลังจากได้สูตรที่เหมาะอร่อยแล้วนะครับ
น้องแพร่ครับก็เริ่มเอาไปเสนอขายที่ร้านกาแฟใกล้บ้าน
ตอนนั้นก็ตั้งชื่อขนมนี้ว่าออคุสโน
ทุกคนต้องบอกว่าเอ๊ะชื่อแปลกจังออกุสโนมันมาจากคำว่าอะไรมันแปลว่าอะไรครับ
โอคุสโนแปลว่าอร่อย เป็นภาษาสโลวีเนีย

ก็คือประเทศที่ไปทำงานเหมือนมันเป็นจุดเปลี่ยนว่าเราไม่อยากทำงานประจำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เลยลองมาหาอะไรที่มันเป็นของตัวเองดู
ถ้าส่งไปขายที่สโลวีเนียคนสโลวีเนียชอบเลยนะอู้อร่อย
อร่อยอร่อย อร่อย ก็พอพอเราไล่ชื่อแล้วก็เริ่มเริ่มแพ็คใส่เริ่มต้นจากใช้ซองสีเงินแล้วติดสติกเกอร์ธรรมดาเลยค่ะ ครับ
แล้วก็ไปวางขายตามร้านกาแฟด้านหลังซองเราก็จะมีชื่อเบอร์ติดต่อเราเผื่อใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ไปวางขายแล้วก็ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบอะค่ะเราก็เลยเอาตัวเองเข้าไปนั่งอยู่ร้านกาแฟด้วย
ไปสังเกตการณ์ ใช่ เอาไปสังเกตเหรอครับ
คือเราไปนั่งฟังว่าโอเคลูกค้าเขาชอบแบบไหนบางทีก็มีถามพนักงานด้วยว่าเออแบบเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าอยากรู้อย่างหนึ่งค่ะว่าทำไมต้องไปเริ่มขายที่ร้านกาแฟ
เฝ้าประมาณใช้เวลาอยู่ประมาณสักเกือบสองสามอาทิตย์นะคะไปนั่งเฝ้าแต่ไม่ใช่ทุกวันนะคะ
ก็พอเริ่มทำไปเรื่อยสักพักหนึ่งอะค่ะก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาติดต่อมาหาเรา
โทรเห็นเบอร์หลังซองอะค่ะ ว่าเออน้องสนใจส่งออกไปประเทศจีนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้เพิ่ง ครับ อืม โอ้โห
ถ้างั้นลองดูถ้าสนใจเขาก็ให้เบอร์ติดต่ออะไร

ใช่ค่ะไปทำมาให้มันได้มาตรฐานขึ้นใช่ไหมคะ
ก็เลยคุยกับน้องชายยังไงครับคุยกันต่อว่า
เอาไงดีทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องชายก็คุยไปคุยมา
สุดท้ายก็ได้ผลสรุปว่า โอเคเราว่ามันถ้าอยากโตก็ต้องก็ต้องลองดู
เราก็เลยไปลองหาเช่าเหมือนเป็นพื้นที่เล็กอะค่ะ
เห็นว่าช่วงนั้นนะครับช่วงของการที่จะทำให้ได้มาตรฐาน
ให้ได้ออยเนี่ย มันท้อมากเลยเหรอมันหนักหน่วงมากเลยเหรอครับ
เป็นยังไงครับ คืออย่างแรกเลยคือเราเราจบวารสารมา
ไม่มีความรู้ด้านนี้ครับสิ่งที่เรารู้อย่างเดียวคือ
การกระบวนการผลิตของโรงงานว่ามันต้องเป็นของขนมอะค่ะ
ว่าจะต้องเป็นแบบไหนแบบไหนเราก็เลยวาดใส่สีเป็นผังไว้ว่า
ห้องนี้ห้องนี้เป็นอย่างนี้ครับแล้วทีนี้พอเราลองเสิร์ชดูว่าเอ้ย
เราอยากจะหาที่ปรึกษาก็ราคาค่อนข้างสูงหลายหมื่นอยู่
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงเกินอะไรอย่างนี้

ก็มีโอกาสได้คุยแล้วก็เข้าไปนั่งคุยกับเขา

แล้วก็แก้แก้ไขแล้วกลับมากั้นห้อง

เราก็ไปหาอาคารเช่าทำเป็นห้องขึ้นมา
พอถึงวันคิวแล้วก็นัดจัดทำอะไรเสร็จ
ปุ๊บวันคิวนัดออยเขาก็มา
ปรากฏว่าคนที่เขามาก็คือคนเดียวกับที่เขา

เราคิดในใจว่า ก็ผ่านฉลุยเลย

ตอนที่เราทำไปสักพักหนึ่งอะค่ะ

กลายเป็นว่าบอร์ดที่เราไปกั้นผนังเบา
หรือว่ากระจกที่เราใส่เพื่อข้าม

มันก็ล้าวมีช่องโหว

เขาก็ให้เหตุผลว่าเออมันเป็น

ถ้าเศษกระจกหรืออาหารมันหล่นลงไปในอาหาร
มันก็ไม่ปลอดภัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าเขาให้เราเช่าไปแล้ว
มันเป็นพื้นที่ของเราที่เราต้องรับผิดชอบ

ก็เลยเอาป้ายไวนิวอะค่ะ

แต่ว่าเขียนประมาณว่า
ใครที่จะมาเช่าอาคารแถวนี้คือไม่ต้องเช่า

พี่รอปภก็เดินมาให้ดึงลง
แล้วเจ้าของอาคารเขาก็เลยยอมคุยด้วย

แต่ว่าในตอนนั้นก็ติดต่อคุณพี่ที่บอกว่า

ใช่คิดยังไงอยู่จัดการปัญหานั้นยังไงครับ?
ก็นั่งคุยกับน้องชายว่า

ทำที่แบบได้เงินเดือนสวัสดิการที่มั่นคงดี

คือฝันว่าจะเข้าพารากอนที่แรก

แล้วก็ทำยังไงที่จะให้เข้าไปอยู่ในภารกรได้

เห็นบอกว่ารายละเอียดมันเยอะมากจนต้องเอามาปรับของตัวเอง

ก็เลยเอาตัวเองไปทุกห้างเลยไปยืนอยู่หน้าชั้น

คนจะใช้ซองแบบเงาไม่ค่อยมีใครใช้ซองด้าน
อย่างที่สองก็คือคนจะมีขนมแค่ชิ้นสองชิ้น
ก็เลยคิดว่าของแพร่ออกมาเป็นซองด้านดีกว่า

อย่างที่สามก็คือสังเกตเห็นว่าบนชั้นอะ
สีขาวคือน้อยมากแทบจะไม่มีเลย
ทุกคนสีหมดเลยใช่ถ้าเราเป็นสีขาวขึ้นไปอาจจะเด่น
จะเด่นกว่าของเขาอ๋อแล้วก็ซองสีขาว
สุดท้ายก็คือทุกคนอะใช้เป็นเหมือนอ่าตัวหนังสือพิมพ์ ครับ
เราก็เลยเขียนว่าเราใช้เป็นเหมือนดินสอเขียนลงไปบนซองหมดเลยดีกว่า
นี่นี่ลักษณะแบบนี้พี่ป้อง ค่ะก็เลยเป็น
แล้วก็ขาว อันนี้คือซองขาว แล้วเป็นตัวหนังสือเหมือนลายมือใช่เป็นซองขาวแบบ
ใช่ทุกอย่างเป็นเหมือนลายมือเขียนหมดเลยครับแล้วก็จะมีขนมเยอะเยอะให้คนเห็น
แล้วก็นัดคุยให้มันเป็นกิจลักษณะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถึงวันที่ทำร้านเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปนั่งพร้อมขนมเราสองห่อ สองรสชาติตอนนี้มีดั้งเดิมกับต้มยำ ครับ อ่าฮะ
ก็คุยกับเขาอธิบายเขาฟังว่าเป็นยังไงยังไงสิบห้านาที
ครับสักพักหนึ่งเขาบอกโอเคน้องรอแป๊บนึงนะแล้วเขาก็เดินกลับไปที่โต๊ะเขาค่ะ
เดินกลับมาพร้อมหนังสือสัญญาสามฉบับ

ตอนนั้นก็เลยตกใจมากว่าเออนี่หนูเข้าได้แล้วเหรอ

ฟังดูมันง่ายมากเลยกับเวลาเพียงแค่สิบห้านาที
เขาไม่แกะชิมด้วยซ้ำแม่อะไร

เลยถามเขาทันทีเลยค่ะก็เลยบอกว่า
คือสินค้าน้องแปลกใหม่น่าสนใจ อย่างที่สาม
คือน้องเลือกมาเข้าพารากอนที่แรกทำไมพี่ถึงจะไม่เลือกล่ะ

คำตอบเขาแบบนี้นี่เองนะคะ แสดงว่าตอนนี้คือดีแล้วนี่ ประมาณ
ก็คือมีโรงงานแล้วใช่ไหมคะมีที่ขายแล้วนะคะสินค้าก็ดีงามแล้ว
สบายเลย ก็แปลว่าทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วสิคะ ก็ไม่ เหมือน อ้าว ยังไง
พอเราได้เข้าไปวางค่ะมันเหมือนเป็นเพิ่งเป็นก้าวแรก ครับ
ในการที่ทำให้คนรู้จัก เข้าไปวางขายประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็
ขายออกน้อยมากเพราะว่าด้วยความที่เหมือนพอเราไปค่ะ
มันเป็นสินค้าใหม่ครับตอนที่ส่งของอะค่ะเราก็มีโอกาสได้
เหมือนเข้าไปส่งของเองในคลังพอผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิต
ก็เลยไปเจอพี่เขาแล้วก็บอกเออพี่สินค้าตัวนี้เป็นไงบ้าง
เขาก็บอกว่าก็มีคนหยิบขึ้นมาดูเยอะบางคนก็ซื้อบางคนก็ไม่ซื้อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ถามว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยเกิดไอเดียจากคำพูดพี่เขาค่ะว่าเอ้ยงั้นเราไปแบบ
ไปยืนแจกที่หน้ารถไฟฟ้าสยามดีไหมกับหน้ากัวเม่ของพารากอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อลงทุนแจกเลยให้ชิมเลย ใช่แจกเลยค่ะเราก็ไปแจกเลย
วันนั้นเตรียมมาประมาณเกือบเกือบพันห่อค่ะแจกใช้ซองจริงจริงเลย
ให้คนจำหน้าซองไอ้ คือแจกเป็นห่อเลยคนละหนึ่งเลย ใช่ใช่
เพราะยอมถือว่าเป็นค่าการตลาดให้คนได้รู้อะไรค่ะ พอแจกปุ๊บ ครับ
วันสักสองสามวันต่อมาค่ะ จัดซื้อพารากอนโทรมาบอกว่า เป็นไงครับ
เปิด พี โอ เพิ่มเป็นเกือบสิบลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ
เรียกว่าขายทันทีเลยใช่ก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยจริงจริงแล้วต้องไปให้คน
รู้จักให้คนชิมหลังจากนั้นทั้งปีก็เลยออกบูธทั้งปีเลย
ให้คนได้รู้จัก ถือหลักการนี้เพราะว่าทำที่พารากอนแล้วสำเร็จมาก
ครับ หลังจากนั้นก็เลยมีขายออนไลน์ขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ สุดยอดฮะ
ค่ะโอ้น้องแพร่สุดยอดจริงนะเรียกได้ว่ามีครบเลยอะทั้งความพยายามทุ่มเท
ครับใจกล้าบาบินด้วยนะโอ้อยากจะรู้จริงจริงถามหน่อย อะไรที่มันทำให้เราเนี่ย
ไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้ แพทว่าอาจจะเป็นเพราะตอนนั้นนะคะแพทเด็ก
คำที่เขาบอกว่าวัยรุ่นไฟแรงอะค่ะว่าจริงอะค่ะอืมพอพอเราอายุเท่านี้แล้ว
แบบนั้นจริงจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับแต่จริงจริงถามว่าถามว่าผ่านแต่ละอย่าง
จากวันแรกนะคะที่เริ่มขายขนมคางกุ้งเนี่ย
เหมือนว่าความฝันในการส่งออกสินค้าเนี่ย
ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะคะแต่ว่ามีจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดค่ะ
ก็คือตอนที่เราไปออกบูธที่ไทเฟคใช่ไหมคะ ใช่ค่ะตอนนั้นปีสองพันสิบห้าค่ะเพิ่งเริ่มวางขายในพารากอนเนี่ย
ต้นปีเลย แล้วกลางปีก็ไปออกเพราะเขาจะมีทุกกลางปีก็เหมือนรุ่นพี่ชวนไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปอ
พื้นที่เล็กประมาณแบบสองคูณสามเมตรหรือประมาณเนี้ยเล็ก

แต่ว่าสับปะรดขายไม่ออกเลย

ยังคือสับปะรดไอติมสับปะรดเราก็ยังไปวางอยู่ถูกไหมครับ
ไอ้ขนมค้างกุ้งคือคนลุมเยอะมากแล้วก็ขอซื้อกันหมดเลยเลยค่ะ

ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนจนสุดท้ายค่ะเจอคนของรายการทีวีช่องหนึ่งเขามาสนใจ
เขามาติดต่อให้ไปเชิญไปออกรายการ
ก็เลยเหมือนเป็นจุดพลิกที่เหมือนเป็นพื้นที่ให้เราได้โฆษณาว่าค้างกุ้งคืออะไร
เรียกว่านับตั้งแต่วันแรกนะคะจากการเริ่มต้นธุรกิจเล็กนะคะที่ทำในครัวเรือนตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะคะ
กลายมาเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในวันนี้
ตอนนี้นะคะเห็นว่าส่งออกไปต่างประเทศหลายประเทศแล้วด้วย

ถ้าหลักจะเป็นอเมริกากับสิงคโปร์

มาเกาะฮ่องกงเกาหลี

แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านพม่าเวียดนามอะไรอย่างนี้
แล้วยอดขายไปถึงเรื่องยอดขายบ้าง

ถิติสูงสุดต่อปีที่เคยทำได้เท่าไหร่ครับ

ว่าช่วงหลังที่เราเจอโควิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ด้วยความส่งออกหรืออะไรต่างก็มีประสบปัญหา
ก็ยอดตกตามเป็นตามเรื่องปกติไป
แล้วเรามีวิธีแก้ไหมครับว่าเจอโควิดเราปรับตัวยังไงบ้างครับ
อาจจะด้วยความโชคดีค่ะพอวันหนึ่งเราทำคางกุ้งใช่ไหมคะก็จะเจอว่าวัตถุดิบขึ้น
ราคาขึ้นไม่หยุดเลยเราก็เลยลองมองหาธุรกิจอื่น
น้องชายก็เลยมาเสนอว่าเราเปิดโรงงานผลิตอิดบล็อกดีไหม
เออน่าสนใจดีต้นทุนก็ถูกครับ
แล้วก็เลยโอเคงั้นปัจจุบันนี้ก็เลยไปสร้างโรงงานอิดบล็อกอยู่อีกที่หนึ่ง
ทำไปค่ะเจอโควิดพอดี
กลับกลายเป็นว่าค้างกุ้งเจอในเรื่องของส่งออกถูกไหมคะ
แต่ธุรกิจอินบล็อกคือขายดีมากเพราะคนกลับบ้านคนก็ต่อเติมบ้านอะไรอย่าง
ขอถามชื่อเรื่องชื่อแม่ต้องอยากรู้ครับ
เห็นว่าตอนแรกน้องแพลร์ชื่อว่าพิมมาดา ค่ะ
ถึงเปลี่ยนชื่อเป็นแบบฐานวีคะมีพระท่านทักว่าเออพิมมาดาค่ะ
ดีหมดเลยเสียอย่างเดียวคือเก็บเงินไม่อยู่ อ่า เอา
ก็เลยมาลองนั่งดูเออก็อาจจะจริงนะเพราะว่าพอเราเริ่มมี
เราก็ไปไม่หมดไปกับธุรกิจก็หมดไปกับอะไรก็ไม่รู้ที่เราต้องเสียอะไร
ก็เลยลองเปลี่ยนท่านก็ตั้งมาให้เลยค่ะ
ฐานวีแปลว่าเหมือนมีหลักฐานมีมีความมั่นคงด้วยตัวเอง
พูดได้เลยนะคะว่ากว่าจะมีวันนี้เส้นทางมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
อยากรู้เคล็ดลับค่ะที่ทำให้น้องแพร่ประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้ค่ะ
จริงแพรมีอยู่คำประโยคนึงคือคำว่าอดทน
จะทำให้ชีวิตดีขึ้นเพราะถ้าเราอดทนถึงวันที่มันดีขึ้นมันก็จะดีถูกไหมคะ
แต่ถ้าเราอดทนไม่ถึงก็คือล้มเหลวมีผู้ใหญ่หลายท่านเคยบอกแพลไว้เหมือนกัน
เวลาเราเดินบนถนนนะคะมันมีเม็ดเงินหล่นอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลยเพียงแต่เราจะมองเห็นแล้วก้มลงไปหยิบมาหรือเปล่า
ทำณตอนนี้ก็จะมีโอกาสโตถูกไหมคะมีจะเจอคำว่าประสบความสำเร็จได้ดีกว่า
โอกาสนี้ที่ผ่านไปอีกสักยี่สิบปีมันกลับมาใหม่คำถามคือยังมีแรงทำมันอยู่หรือเปล่า
อ่าถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ฟังมาทั้งหมดนี้นะครับ
ผมว่าทุกความสำเร็จนี่มีราคาของมันอยากให้แขกรับเชิญของเรานะฮะ
ในวันนี้เป็นเหมือนพลังนะครับที่บอกให้ทุกคนรู้ว่า
ถ้าเราไม่ล้มเลิกเสียก่อนนะฮะอย่างไรซะเราต้องมีวันชนะอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะพวกเราทุกคนนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สู้
อย่ายอมแพ้นะคะวันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องแพร่นะคะ
หรือคุณฐานวีพัฒนาปรัชญาพงศ์นะคะเจ้าของธุรกิจคางกุ้งโอคุสโน่ค่ะ

กะเพราพืชสมุนไพรเศรษฐกิจที่ใครต่างก็รู้จักและนิยมซื้อ
วันนี้เรามีเทคนิคการปลูกต้นกระเพราโดยไม่ใช้ดินมาฝาก
ไอเดียง่ายปลูกไว้กินก็ได้ทำขายก็รวยครับ
ไม่น่าล่ะตาเยิ้มเลยค่ะเนี่ย มานี่มาขอหมอดูหน่อยหมอเรียนมา
จ้องกันขนาดนี้เดี๋ยวผมก็ท้องหรอก โหน้ำใจประกาศ
ช่วยท้องครับผม ไหนพี่อาร์มเรื่องสมุนไพรที่ว่ามันคืออะไรกันคะ
เรื่องสมุนไพรที่ว่าเนี่ยคือเรื่องของพืชผักสมุนไพรครับ ครับ ค่ะ
วันนี้นะครับผมมีเทคนิคในการปลูกผักกระเพราซึ่งเป็นสมุนไพรไทยที่ใช้ในการประกอบอาหารมาฝาก
จะบอกว่าทุกคนเนี่ยปลูกได้เพราะปลูกง่ายมากแต่ที่ผมจะพาไปดูคือการปลูกกะเพราแบบไม่ใช้ดิน
ไม่ใช่ดินใช่ครับผมจะอธิบายขั้นตอนให้ฟังแบบนี้เล่าสิ
อย่างแรกเลยนะครับเริ่มด้วยการที่เราเนี่ยต้องไปหาต้นกะเพราก่อน
พอได้มาแล้วนะครับทำการตัดเอาเฉพาะยอดครับพอได้ยอดกระเพรามาแล้วนะครับ
สิ่งที่คุณต้องเตรียมในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เอาน้ำใส่ภาชนะไว้ก่อน
จากนั้นนำเอาฟองน้ำนะครับมาชุบน้ำตามภาพนี้เลยแบบนี้
เสร็จแล้วครับเอายอดกระเพรานะครับที่เราตัดเอาไว้เสียบลงไปที่ฟองน้ำ
โดยให้ก้านของมันเนี่ยโผล่ออกมาสักประมาณหนึ่งถึงสองนิ้วครับ
ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับจนครบจำนวนยอดที่เราตัดมานั่นแหละครับ
แล้วเอาทั้งหมดเสียบลงไปที่แผ่นโฟมอีกทีนึง หาหินขนาดเล็กๆครับ อืม
เช่นหินภูเขาไฟที่พอมีน้ำหนักมาอุดเอาไว้ตามช่องว่างของรู
เพื่อถ่วงไม่ให้ยอดกระเพราเนี่ยครับมันลอยขึ้นมาได้ต่อไปนะฮะ
คุณก็เอาแผ่นโฟมประกบกับภาชนะเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอน
เอาตามภาพนี้แหละครับ อ๋อแล้วแบบนี้ใช้เวลากี่วันคะพี่อาร์ม
รากถึงจะงอกออกมาแบบเนี้ยค่ะ เจ็ดวันเท่านั้นแหละครับแม่เนยครับ
เร็วมากรากก็จะงอกออกมาเหมือนในภาพนี่แหละครับ
มันเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยนะครับเราก็สามารถเด็ดใบมาประกอบอาหารได้
ตามต้องการแล้วครับสุดยอดมาก มันง่ายจริงใช่ไหมพี่ป้องพี่เนยครับ
ดีมากมากเลยล่ะค่ะจะบอกว่าเหมาะกับคนที่ไม่มีพื้นที่
พื้นที่น้อยอย่างใครอยู่คอนโดก็สามารถจะปลูกทันได้เลย
แถมนะครับแถมเราได้กินผักที่เราปลูกเอง
ปลอดสารพิษสารเคมีอีกด้วยนะครับ ดีไม่ดีครับ
ปลูกขายซะเลยสร้างรายได้อีกต่างหาก แม่นแล้วพี่ป้องถูกแล้วแม่เนย
อย่าลืมว่าเรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็น

น้องเขาเอาคางกุ้งเนี่ยที่ส่งออกไม่ได้มาทำเป็น เขาเป็นคนเห็นโอกาส
แบบว่า บางทีก็เอาอิฐบล็อกอะปนๆใส่คางกุ้ง นี่แหละที่ไม่ได้ออก
ไป ได้ปิดอีกรอบเหรอครับ โอเคครับ